รบมือหน่อยค่ะเพราะว่าพี่อ๊อฟพงพัฒน์ผู้กำกับคนเก่งของเรา
กลับมากำกับผลงานละครให้ได้ติดตามกันแล้ว

เพราะว่าพี่อ๊อฟเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ

ทำพิธีบวงสวงเปิดกล้องละคร
แล้วก็นักแสดงอีกครับข้างเลยนะคะ
โดยผู้กำกับคนเก่งพี่ออฟเนี่ยนะก็บอกว่า
เรื่องนี้ทุ่มทุนสร้างสุดและสุขภาพ
ก็ไม่ได้มีปัญหากับการทำงานแล้วด้วยค่ะ
ก็ไม่ได้ไปไหนครับ เออ ครับ ไม่ได้ไปไหน ช่วงที่พักป่วยไม่สบายนี่เป็นเรื่องแรก หลังจากหายดีแล้วกลับเริ่มกลับมาทำงาน ปีหนึ่งพอดีครับปีกว่าไม่เคยเครียดอยู่แล้ว ที่เป็นอย่างนี้
เพราะไม่เครียด เลยเป็น ดีแล้วค่ะอย่าเครียดค่ะพี่ออฟแล้วที่ถามไม่ถามถึง
พรให้สาวยายาบอกว่าขอให้พบเจอคู่ครองที่ดีร่ำรวย
หนุ่มณเดชน์ก็รีบยกมือไหว้รับคำขอพรนั้นทันทีเลยค่ะ

ให้ คู่ครองเป็นมหาเศรษฐี

รีบรับเลย เพราะอยากเป็นนักมหาเศรษฐี ครับ
อยากเป็นคู่ครองเป็นมหาเศรษฐี ก็อยากอยากเป็น

ก็ดีใจนะครับจริงก็ไม่ได้คิดไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วนะฮะแล้วก็
แล้วก็เราแค่เราทำหน้าที่ของเราในฐานะนักแสดง
พอผลลัพธ์ออกมาแบบนี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงดีใจ

ใส่ใส่ผ้าขนหนูคนก็คงงงว่าทำไมต้องใส่ครับผม ไม่ได้เดี๋ยวโป๊ะ
ไม่ได้เดี๋ยวโป๊ะ ใช่ใช่
นั้นคนก็กรี๊ดกันแล้ว